ช่วงนี้กลับมาติดตามเปิดโลกเศรษฐกิจนะคะ

ถือว่าเป็นปัจจัยเสี่ยงภายนอกที่สำคัญต่อเศรษฐกิจไทย
แต่ว่าถ้ากลับมาดูภายในประเทศแน่นอนว่าปัญหาการเมือง

โดยเฉพาะเรื่องของการลงประชามติ
ในการรับหรือไม่รับร่างรัฐธรรมนูล
สิ่งเหล่านี้ส่งผลต่อการตัดสินใจลงทุนในภาคเอกชน

คุณสิริพักกมลไตรตรึงตรีคูณค่ะ
ร่างรัฐธรรมนูลที่จะเปิดให้ประชาชนลงประชามติในกลางปีนี้
เป็นปัจจัยสำคัญที่นักวิชาการและภาคเอกชนเห็นตรงกันว่า
ผลที่จะออกมาเป็นจุดเปลี่ยนสำหรับเศรษฐกิจไทย
เพราะหากประชามติไม่รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้

ของทุนเอกชนไทยและต่างชาติทันที
อีกทั้งปัญหาภัยแรงที่ส่อรุนแรงกว่าทุกปี
ส่งผลต่อรายได้ของเกษตรกรกำลังซื้อหดหาย

ขณะเดียวกันเศรษฐกิจโลกยังชะลอตัวลง
เกิดความผันผวนของค่าเงินส่งผลกระทบต่อการส่งออก
ทั้งหมดคือปัจจัยเสี่ยงที่ฉุดรั้งเศรษฐกิจไทย
โดยเฉพาะในไตรมาสสองจะเติบโตต่ำที่สุด
หากจะทำให้เศรษฐกิจขยายตัวได้อย่างน้อย
ร้อยละ สามจุดสอง สิ่งสำคัญจะต้องทำให้การเมืองมีเสถียรภาพ
ด้วยการจัดเลือกตั้งให้ได้ภายในปี สองพันห้าร้อย
และจะต้องเร่งการลงทุนให้ได้ตามแผน

เกรงว่าจะเป็นช่วงที่นักลงทุนรอ

ซึ่งแรงขับเคลื่อนของเศรษฐกิจจากการลงทุน
ก็อาจจะเฉื่อยลงไปถดถอยลงไป
เพราะว่าความไม่แน่นอนตรงนี้
รอมากกว่าเร่งลงทุน
รัฐบาลเองก็เคยให้ความกำลังให้ความสำคัญ

แต่ถ้าตรงนี้เนี่ยอย่างน้อยในช่วงนั้นเนี่ย

ก็จะมีผลกระทบต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ
แต่สำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสคมองว่า

จะขยายตัวได้ร้อยละ สามจุดแปด ตามเป้าหมาย ผมคิดว่าท่านนายกก็พูดชัดแล้วนะครับยังไงก็มีเลือกตั้งท่านก็บอกเพราะฉะนั้นผมผมไม่ห่วงในประเด็นนี้ถ้าโรดแมพยังเดินอยู่ตามนี้ผมคิดว่าไม่ห่วงอย่างน้อยๆความความเขาเรียกอะไรความความเชื่อมั่นความมั่นใจในสิ่งที่แม้แม้วิธีการมันอาจจะเปลี่ยนไปบ้าง
นะครับ แต่แนวทางเป้าหมายยังเหมือนเดิม การส่งออกไทยยังเป็นอีกเครื่องยนต์หนึ่ง

และมีโอกาสติดลบต่อเนื่องเป็นปีที่สี่
เพราะกำลังซื้อของโลกชะลอตัวลง

โดยเน้นส่งออกสินค้าเกษตรแปรรูปและอาหาร
ที่มีสัดส่วนส่งออกสูงถึงร้อยละยี่สิบของมูลค่าการส่งออกทั้งหมด
ขณะที่ภาครัฐต้องดูแลค่าเงินบาทให้มีเสถียรภาพ

อย่าให้เราแตกต่างกับประเทศคู่แข่งจนเกินไป
คือแน่นอนปัญหาตอนนี้ของเศรษฐกิจโลกก็คือว่า

ระหว่างนโยบายอัตราแลกเปลี่ยนของประเทศต่างๆ
ทุกคนอยากจะให้ตัวเองอ่อนลงเมื่อเทียบกับดอลลาร์

มันควรจะต้องมีการปรึกษาหารือกัน

สิ่งที่นักวิชาการและเอกชนเห็นตรงกันก็คือ
รัฐบาลต้องหาแนวทางพยุงเศรษฐกิจ
และรักษาความเชื่อมั่นของภาคเอกชน
สิริพักกมลไตรตรึงตีคูณข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน